คือพี่เป็นคนขี้ตกใจขี้กลัวพี่ไม่ดูพี่
ดูก่อนดูก่อนช่วยพี่น้ำแข็งดูด้วย

ต้องซูมเข้าไปใกล้หน่อยคุณผู้ชมฮะ
นี่เขาชี้นำสายตาให้ดูเลย
เขาบอกว่าเห็นลักษณะเหมือนเป็นคนหรือเปล่า
อะคนห่มสบาย
เฮ้ย ตรงไหนสบายน้ำแข็ง ใช่ไหม พาดข้างมาแบบนี้
จากรูปถ่ายเห็นแต่พอเป็นภาพเคลื่อนไหวก็อาจจะไม่เห็นแล้ว
ยูทูบเบอร์คนนี้ก็ถ่ายไว้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ กรกฎาคมคุณผู้ชม
นี่คือวัดบันไดนาคครับในตำบลหนองแม่ไก่อำเภอโพทอง
อย่างที่บอกคือเป็นวัดร้างไม่มีใครเลย
ถ่ายไว้ตรงนี้คือซอกต้นโพเขาตกใจหยุดถ่ายเลยครับ
จุดทูปขอขมาทันทีแล้วก็ขอถ่ายอีกรอบหนึ่ง
เจออะไรฟังเขาหน่อยครับ แล้วสิ่งที่เห็นก็เกิดความตกใจว่า เอ่อเราน่าจะเจออะไรเขาแล้วล่ะเพราะว่าภาพ
แล้วมาถ่ายอีกทีไม่ใช่ครับถ่ายอีกทีไม่เห็นไม่มีอะไร ภาพนี้ผมไม่ได้ตกแต่งไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ต้องหยุดกองถ่ายแล้วมาขอเข้ามาแล้วเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาเล่าๆกันมาใครมาทำอะไรนะสถานที่แห่งนี้คือเหมือนว่าลบหลู่หากว่าลบหลู่เจอดีทุกรายแล้วก็มีอันเป็นไปในด้านของบางคนก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบ้างก็มีครับ
หลายคนบางคนก็เสียชีวิตไปเลย
ดูข่าวนี้ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคุณผู้ชม
เราไม่ได้บอกว่ามีสิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่า
แต่นายกอบตหนองแม่ไก่ครับอย่างท่านนายกทวาย
ในฐานะผู้ดูแลสถานที่ก็บอกว่าวัดร้างแห่งนี้
ปัจจุบันทางอบตก็เช่าพื้นที่มาสร้างอาคารสำนักงาน
อบตเขาก็ปรับภูมิทัศน์นะให้มันดูร่มรื่นสวยงาม

แต่ต้นโพต้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมตรงที่ยูทูบเบอร์เขาไปถ่าย

ก็มีเสาตะเคียนสูงประมาณสี่เมตรตั้งอยู่ต้นหนึ่ง

สารตายายแล้วมีกุมารทอง
มีรูปปั้นฤษีตั้งอยู่ใกล้กันตรงฐานโบสถ์เก่าเนี่ย
สูง หนึ่งจุดสอง เมตรถึง หนึ่งจุดห้า เมตร

นี่แหละนี่แหละโอ้โหดูร้างเชียว
แล้วพระพุทธรูปปูนปั้นก็ตั้งอยู่
เนินดินกลางโบสถ์นะมีสามองค์คุณผู้ชมนี่ สาม นี่นะคะ
องค์นี้มีตำนานเล่าขานกันมา

จุดนี้เคยมีการนำศพคนแก่และศพเด็กมาฝังไว้ในบริเวณวัดร้าง ค่ะ
ปีก่อนมีการขุดพระพุทธรูปรูปปั้นปูนปั้นเนี่ย
เจออยู่สามองค์เนี่ยถูกตัดเสียนฝังอยู่ใต้โบสถ์

พร้อมกับสร้างเสียแล้วก็ตั้งประดิษฐานให้คนมาบูชากราบไหว้กัน
แล้วก็มีพระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์

โดยสถานที่แห่งนี้เคยมีชาวบ้านไปเจองูใหญ่นะ
งูใหญ่แล้วเคยเห็นลูกไฟขึ้นจากบริเวณนี้มาแล้ว

โอ้โหดอมมาหมดเลยอะเรื่องความเชื่อ
ทั้งลูกไฟทั้งงูใหญ่พระพุทธรูปถูกตัดเสียน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูข่าวไทยรัฐทีวีดูแบบให้รอบด้านได้ไหม

หมอปลาไม่ได้มาต้องเป็นอาจารย์ออสสิ

อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมเกษตรเนี่ย

Pareidolia อ่าศัพท์ใหม่อะสิ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของจิตใจ คืออะไรคะ คืออะไร

ทำให้เห็นท้องฟ้าหรือว่าสิ่งของไร้ชีวิต

มองเมฆขึ้นไปนะพี่ หน้าเหมือนแฟนเก่าเลย
อะไรอย่างนั้นน่ะหรือบางทีอาจได้ยินเสียงแววมา
เสียงนกเฮ้ยเสียงแฟนเก่าป่ะวะ
หูอาจจะแว่วได้นี่ อาจารย์ออสเขาบอกครับครับ
ภาพเหล่านี้มาจากการปรุงแต่งของสมอง
วกกับมโนนั่นแหละจินตนาการส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลนั่นแหละครับ
แพริโดเลียครับมันล้มไปเมื่อ ประมาณ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม